เข้าแจ้งความถูกชายอ้างว่าเป็นตำรวจ
หลอกสั่งซื้อยำเพื่อจะไปจัดงานเลี้ยงรุ่น
พร้อมกับขอมัดจำเงินอีก๑๕๐๐บาท

พ่อค้าทำยำให้หน่อย

แล้วก็เอาพ่อค้าวางเงินมัดจำหน่อย

เพราะเขาเอาเงินมาจำมาหน่อย
ผมเป็นลูกค้าผมจะได้เชื่อว่าคุณจะทำให้ผมแน่นอน

ปกติจะต้องเป็นลูกค้าวางมาจำพ่อค้า
แต่อันนี้บอกให้พ่อค้าวางมัดจำนะครับ

ก็ไม่พบว่ามีการจัดงานด้วย

ถูกหลอกว่าให้ทำยำให้ในงานเลี้ยงรุ่นสอง

ผู้เสียหายคือคุณอนุชาศรีละไม้
อาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์สำล้อพ่วงข้าง
เลขขายยำตามสั่งในเมืองหาดใหญ่
เข้าแจ้งความที่สพหาดใหญ่บอกว่าเหตุการณ์นี้
มันเกิดวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา
ก็ได้ขายยำให้กับชายคนหนึ่งมาทราบชื่อภายหลัง
ไม่ได้มียศเป็นตำรวจเลยก็คือนายอดิเรกทองเทพ
ซึ่งนั่งดื่มกินอยู่ในร้านเหล้าบริเวณดังกล่าวนั่นแหละ
อ้างว่าเป็นตำรวจยศนายสิบสังกัดสภหาดใหญ่หลอกลวงนะครับ
โดยทำทีสั่งยำไปจัดงานเลี้ยงรุ่น
นายสิบจำนวนถึงสามร้อยนายงานใหญ่นะ
ตกลงค่าจ้างกันในราคา สามหมื่นสองพัน บาท
และนัดให้นำยำไปส่งในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
และเพื่อให้มั่นใจว่าผู้เสียหายมีของไปส่งให้จริง
นายอดิเรกได้ขอเงินมัดจำจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากพ่อค้า
บอกว่าจะเอาไปยืนยันให้นายรู้ให้นายทราบ
ให้ที่สพหาดใหญ่ทราบว่าสั่งยำเรียบร้อยแล้ว
เอาเงินมาหน่อย งงเหมือนกันงงเหมือนกัน
เป็นการวางมัดจำที่แปลกมาก
ใช่ฮะงงเหมือนกันนะครับ
นอกจากนั้นนะครับ ผู้ชายคนนี้นะฮะยังอ้างว่า
ได้สั่งอาหารคาหวานจากร้านอื่นในเมืองหาดใหญ่
หมดไปเกือบแสนบาทแหมโชว์พาว
ประกอบกับผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนบุคลิกหน้าตาดี

ทีนี้แจ้งความแล้วตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวตำรวจเก๊นี่หน่อยนะครับ